ที่ฉันพาคุณผู้ชมไปอ่านจดหมายน้อยฉบับหนึ่ง
ที่คุณยายฝากไว้ให้คุณตา
คุณตานอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลปากช่องนานา
ตอนนี้โรงพยาบาลไม่อนุญาตให้เฝ้าไข้นะคะ
ทีนี้คุณยายทำไงต้องมีการฝากจดหมายฉบับนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณดูนะคือที่ฉันอ่านแล้วเนี่ยคือ
อมยิ้มระคนด้วยความอิจฉาเบา

ระคนอมยิ้มด้วยความอิจฉาเบา
คุณดูสิตาอยู่กับหมอก่อนนะเขาไม่ให้เยี่ยม
ถ้าหมอเขาให้กลับบ้านเดี๋ยวยายไปรับ
ยายรักตานะเป็นห่วงที่สุด
เอ้ย สำเนียงได้ อย่างเงี้ยน่ารัก ได้
นะฮะแล้วอ่านแล้วมันมันปลื้มมันซึ้งไปด้วยอะ
ใช่มันรู้สึกแบบคือยิ้มได้เลยอะเนี่ย
ใบหน้าดิฉันตอนนี้เปื้อนยิ้มมากเลย
รู้สึกแบบรู้สึกดีแล้วอินด้วยนะคะเรื่องราวน่ารักแบบนี้
ที่เอามาให้เราคนไทยทั้งประเทศได้เห็นมุม

ไม่ใช่ค่ะคุณวุฒิปัญญาดลขออภัยถ้าอ่านผิดนะคะ
เขาเอามาโพสต์แล้วเห็นไหมคะด้านบนรักแท้มีอยู่จริง
นี่คือคู่ชีวิตไม่ใช่ชีวิตคู่คู่ทุกคู่ยากค่ะคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วคุณตาเนี่ยท่านมีปัญหาการได้ยินด้วยนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นคุณเห็นไหมแบงค์ร้อยสองใบ
นั่นแหละค่ะที่มาว่าทำไมจดหมายฉบับนี้
ทางโรงพยาบาลก็ถึงกล้าเปิดอ่านเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ
นายแพทย์นรงศักดิ์บำรุงถิ่นผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากช่องนานา
จังหวัดนครราชศรีมา เป็นเจ้าของเฟซบุ๊คค่ะ
เป็นเจ้าของโพสต์เฟซบุ๊กนะคะท่านบอกว่า
คือคุณตารายนี้อายุห้าสิบห้าปีแพทย์นัดคุณตามา
มาที่โรงพยาบาลเพื่อถอดท่อช่วยหายใจบริเวณลำคอ
เนื่องจากว่าคุณตาป่วยติดเชื้อที่เยื่อหุ้มสมอง
แล้วก็ติดเชื้อที่ปอดช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ย
ทางตึกก็คือทางโรงพยาบาลมีความจำเป็นต้องแยกคุณตา
ไว้นอนโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการผ่าตัด
งดเยี่ยมงดเฝ้าไข้เพราะฉะนั้นแล้วคุณยายเฝ้าไข้ไม่ได้นะคะ
ก็เลยฝากจดหมายแล้วก็เงินตอนแรกมาให้คุณตา
เมื่อคุณตาหายดีแล้วค่ะคุณผู้ชมไม่มีอาการเหนื่อยหอบ
หมออนุญาตให้กลับบ้านได้ยายก็เลยให้หลานเนี่ยมารับ
ทีนี้คุณตาด้วยความดีใจจะได้กลับบ้านไปเจอยายจ่าแล้ว
คุณตาลืมจดหมายฉบับนี้ไว้ที่ตึกทางตึกก็เลยโทรมาหาคุณยาย
จ๋ายายจ๋ายายลืมจดหมายไว้นะยายแกก็เลยตอบกลับไป
บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรในซองมีเงินสองร้อยบาท
งั้นฉันบริจาคเลยแล้วกันบริจาคให้โรงพยาบาล
เพื่อซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ทางตึกเขาก็อะได้รับอนุญาตแล้วใช่ไหม
ก็เปิดค่ะเปิดจดหมายข้างในที่บอกว่ามีเงินสองร้อยบาท

พอเปิดปุ๊บได้เห็นข้อความนี้
ทางตึกเขาก็เลยแบบคือฉันจะไม่เก็บไว้ดูคนเดียวความน่ารักแบบนี้
ก็เลยเอามาโพสต์ให้สังคมได้เห็นมุมน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ
ว่าเห็นไหมความรักมันมีอยู่จริงรักแท้มันมีอยู่จริงน่ารักเนอะ

อยากจะเห็นหน้าคุณตากับคุณยายคู่นี้
อยากจะเห็นจริงใครก็ได้ช่วยหน่อยได้ไหม

ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากช่องนานาง